นับตั้งแต่มิเกลโรดิโกกุญซือชาวสเปน
เข้ามาคุมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะ
เขาก็ตั้งเป้าหมายค่ะที่จะพาทีมโต๊ะเล็กทีมชาติไทย
ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับต้นของโลก
แล้วก็ยังหวังด้วยนะคะว่าที่จะสร้างฟุตซอลยุคใหม่
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ ระยะเวลาครึ่งปีของมิเกลโรดริโกกับบทบาทแม่ทัพทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนับว่าสามารถสร้างทัพช้างศึกโต๊ะเล็กทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่การผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ในศึกฟุตซอลโลกปี สองพันสิบหก ที่โคลัมเบียหรือการอุ่นเครื่อง
อย่างอิราและเสมอกับคาซักสถาน

แต่ขณะเดียวกันภารกิจของมิเกล
คือการสร้างทีมฟุตซอลยุคใหม่
เพื่อยกระดับทีมโต๊ะเล็กไทย I try to meet all the coaches. I try to meet uh, all the people who are involved in futsal, because uh, we have to build a new way.
การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
นับเป็นบททดสอบของนักฟุตซอลหน้าใหม่
ที่จะก้าวมาประดับวงการฟุตซอลในอนาคต
รวมทั้งเป็นบททดสอบของมิเกลโรดริโกเช่นกัน
ที่จะต้องใช้ผู้เล่นชุดนี้ในการต่อยอดความสำเร็จ
จนขึ้นมาทดแทนนักเตะรุ่นพี่ได้ในอนาคต
ที่เรากลับวันนี้ได้เท่านั้นต้องจำเป็นบททดสอบครับ

และแน่นอนเราอยากชนะ

สิ่งสำคัญที่สุดที่มิเกลมองว่า
จะสามารถพัฒนาวงการฟุตซอลไทยต่อไปได้
นั่นก็คือนักเตะทุกคนจะต้องเรียนรู้
และรักษามาตรฐานของตนเอง

ตามนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และทุ่มเททุกอย่างจนสุดความสามารถ
ให้ทีมก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต
คือที่ไม่ต้องยกว่า
และมีรายการจากอะไรนี่

ที่จะสร้างเทียมฟุตซอลไทย
บททดสอบของมิเกลโรดริโกในปี สองพัน
กับนโยบายการสร้างทีมฟุตซอลรุ่นใหม่
ซึ่งผลผลิตของการสร้างในวันนี้
จะเป็นรากฐานที่พาให้ฟุตซอลไทย
พัฒนาเทียบเท่ากับทีมชั้นนำของโลก
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โดยการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก
ที่จะแข่งขันกันในช่วงปลายเดือนนี้
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดทุกนัด
ที่นักเตะตัวเล็กทีมชาติไทยลงแข่งขัน
โดยเกมแรกค่ะก็จะพบกับตีมอลเลสเต้

ต่อด้วยบรูไนนะคะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ
ส่วนรอบรองชนะเลิศนะคะจะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
และรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบเก้า มกราคม
ติดตามได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ